ฉะนั้นใครที่ยังนึกไม่ออกจะไปไหนดีในช่วงหยุดยาวแบบนี้
ผมมีสถานที่แนะนำที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดสะแก้ว
โอ้โหเขาบอกว่าหลายคนก็นิยมเดินทางไปที่นั่นนะครับ
สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
นั่นก็คือพระมหาเจดีห้าร้อยยอด
ไปติดตามได้นะครับจากผู้สื่อข่าวของเราครับคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ การเดินทางไปเข้าวัดทำบุญเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนเป็นสิ่งที่ชาวไทยพุทธต่างเลื่อมใสศรัทธาและหมั่นปฏิบัติค่ะ เช่นเดียวกับวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศ
ความเงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติและไปอิ่มบุญด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดป่าสว่างบุญอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีแล้วค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเล็บก็ได้สักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ
เพื่อเป็นการทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ค่ะ
นอกจากพระแม่กวนอิมแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีพระมหาเจดีย์ห้าร้อยยอด
ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไว้นะคะ
ซึ่งใครที่มาที่นี่ก็จะเดินทางไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปสักการะพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นไปสักการะพระมหาเจดีย์ห้าร้อยยอดนะคะ เราก็จะต้องมาบูชาเครื่องสักการะกันก่อนนะคะ
ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะทำเป็นชุดประจำวันเกิดไว้ค่ะ
อย่างตัวเลิฟนะคะเกิดวันอาทิตย์ค่ะก็จะใช้เทียนสีแดงนะคะ
พร้อมกับพวงมาลัยแล้วก็ชุดดอกไม้นะคะในราคาชุดละสามสิบบาทค่ะ

พระมหาเจดีห้าร้อยยอดมีชื่อเต็มว่าพระมหารัตนโลหะเจดีศรีศาสนโพธิสัตว์สว่างบุญ
ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีเจดีย์องค์ประธานองค์ใหญ่อยู่ตรงกลาง
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบ เมตร รวม เก้า ชั้น
ด้านในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเศียรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จากประเทศเนปานอินเดียและประเทศศรีลังกา
รายล้อมไปด้วยเจดีบริวารที่บรรจุอัฐิพระเกจิและสาธุชนร่วมอยู่ด้วย ห้าร้อย องค์
ตั้งลดหลั่นลงมารอบทิศ โดยมีซุ้มประตูทางขึ้นทั้งสี่มุม มีบันได
ขึ้นไปยังองค์พระมหาเจดีย์ด้านบน ส่วนบนองค์พระมหาเจดีย์ถอดแบบมาจากยอดฉัตรพระมหาเจดีย์พุทธคยาในประเทศอินเดีย ตกแต่งด้วยรูปปั้นเคลือบสีทองที่มีความสวยงามประณีต
และประดับด้วยกระจกทัพทิมตามรูปแบบแนวความคิดของหลวงพ่อสมชาย
เจ้าอาวาสวัดป่าสว่างบุญที่เคยสะสมประสบการณ์การสร้างเจดีมาจากทั่วทุกสารทิศ
คือตอนนั้นหลวงพ่อเป็นคนที่ชอบสร้างเจดีไปในตั้งแต่ภาคใต้
พุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปไหนก็มักจะมีบริวารห้าร้อยติดตาม
โจรก็มีฉายาห้าร้อยเหมือนกัน ที่เราได้ทราบกันนะฮะ
ทีนี้เจดีเนี่ย ก็พระพุทธเจ้าเป็นประธานมีบริวารทั้งหมดเป็น
มีเจดีห้าร้อยเนี่ยเป็นบริวารเหมือนว่าพระองค์ก็มี
พระองค์เป็นประธานประมุขของสงฆ์ แล้วก็เวลาพระองค์เสด็จไปไหน
ก็มักจะมีบริวารห้าร้อยจากที่พระองค์เสด็จจาก
เมืองราชคฤห์ไปนาลันทาเนี่ยก็จะมี พระสงฆ์องค์อรหันต์ตามไปห้า
องค์เหมือนกันนะฮะนี่นี่คือเป็นจุดประเด็นหนึ่งที่ได้ทำ
การสการะพระมหาเจดีห้าร้อยยอดภายในวัดแห่งนี้
จะนิยมไหว้ด้วยเครื่องสักการะที่มีกลิ่นหอม
และเดินวนรอบพระมหาเจดีตามเข็มนาฬิกาสามรอบ
พร้อมตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์บทนโมสามจบ
และสวดมนต์บทอิติปิโสและวางเครื่องสักการะบูชา
ด้านหน้ารูปปั้นประจำปีนักศัตริย์
แล้วใช้มือซ้ายสัมผัสไปบนรูปปั้นประจำปีเกิด
พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระมหาเจดีห้าร้อยยอดอันศักดิ์สิทธิ์
ตามความเชื่อของชาวไทยพุทธที่เชื่อกันว่า
ผู้ใดมีโอกาสได้สักการะบูชาจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เขาบอกว่าในชีวิตคนหนึ่งนโยม
ชีวิตหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้ไหว้เจดีสักครั้งหนึ่งเขาว่า

คือไม่เสียชาติเกิดถ้าได้ไหว้เจดีสักครั้งหนึ่ง
แต่คนที่นิยมมาที่นี่กันมากเพราะว่า
เขาถือว่าไหว้ครั้งเดียวเนี่ยได้เจดีถึงได้ไหว้ถึงห้าร้อยองค์
นอกจากพระมหาเจดีย์ห้าร้อยยอดแล้ว
ภายในวัดป่าสว่างบุญอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีแห่งนี้
ยังมีพระสัจจะเจดีพระพุทธรูปโบราณ
ที่มีความโดดเด่นทั้งพุทธลักษณะ
และวัสดุการก่อสร้างที่มีความสวยงาม
ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติรอบวัด
ที่รอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าไปสักการะทำบุญ
และยังเหมาะแก่การเข้าไปปฏิบัติธรรม
ในช่วงวันสำคัญทางศาสนาอีกด้วยค่ะ ระวิการแก้ววิจิตรข่าวไทยรัฐ